หนึ่งกิจกรรมดีๆที่สามารถทำได้ผ่านทางโลกออนไลน์
ซึ่งเปิดให้ทุกคนสามารถที่จะลงชื่อแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อปักริบบิ้นบนแผนที่ค่ะ
และสามารถเข้าไปชมได้จากทั่วโลกด้วยค่ะ
สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์กรมประชาสัมพันธ์
โดยคลิกที่ลงชื่อแสดงความอาลัย
กรอกชื่อนามสกุลของผู้ลงนาม
และตำแหน่งที่ต้องการปักหมุด
โดยการกรอกเขตหรืออำเภอจังหวัดแล้วก็ประเทศ

พร้อมกับชื่อของผู้ลงนาม
ซึ่งสามารถเข้าไปดูรายชื่อผู้ร่วมลงนาม

ซึ่งจะโชว์โบสีดำให้เห็นว่า
ปักมาจากที่ใดบ้างแบบนี้นะคะ
สำหรับแผนที่แห่งความทรงจำนี้จัดทำขึ้น

สามารถลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮา
จากในทุกที่ทั่วโลกได้ค่ะ
ยกลอยไปก่อนยกลอย